มาดูข่าวสะท้อนสังคมกันหน่อยนะคะ
เป็นข่าวการทอดทิ้งผู้สูงอายุ

มีคุณยายท่านหนึ่งอายุกว่าเก้าสิบปีแล้วค่ะ

ซึ่งสภาพบ้านก็ค่อนข้างผูกพังนะคะ
และคุณยายก็สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ลำพัง ยี่สิบ ปี

หน้าลูกหลานสักครั้งก่อนที่คุณยายจะตาย

อายุเก้าสิบปีนะคะอยู่ที่ตำบลโป่งแดง
อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชศรีมา
ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวภายในบ้านพักอยู่ในสวนหลังหมู่บ้านค่ะ
เป็นบ้านชั้นเดียวมุงหลังคาสังกษี
สภาพที่คุณผู้ชมเห็นค่อนข้างผูกพังนะคะ
โดยเฉพาะฝาบ้านเป็นอิดบล็อกผูพังจนเป็นรูรอบบ้านเลย
คุณยายก็ต้องใช้เศษผ้าปิดรูป้องกันสัตว์มีพิษเข้ามาภายในบ้าน
อกจากนี้เสาบ้านถูกปลวกกัดกินทั้งหลังด้วยนะคะ

สภาพความเป็นอยู่ของคุณยายเนี่ยค่อนข้างน่าเวทนานะคะ
และที่นอนเก่าที่คุณยายนอนคุณยายบอกว่าใช้มานานแล้วหลายปีด้วยค่ะ

และที่สำคัญคุณยายเขาก็สุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว
จากการสอบถามไปยังนายวัลลบบุญชำนาญเป็นเจ้าของที่
เล่าให้ฟังบอกว่าคุณยายหวองอยู่คนเดียวมานานหลายปีแล้ว
ส่วนสามีของคุณยายเสียชีวิตไปนานแล้วเหมือนกัน

แต่ละคนก็ต่างมีครอบครัวไปทำงานในต่างจังหวัด

คุณแม่นานกว่ายี่สิบปีแล้ว
ทำให้คุณยายต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง

ก็เลยให้คุณยายมาสร้างบ้านอยู่ในที่ของตัวเอง
โดยมีเพียงนางโสภาทองเรืองซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคน
อาสาเอาข้าวมาส่งให้คุณยายทุกวัน
เพราะสงสารคุณยายที่ไม่มีใครดูแล
ส่วนช่วงที่เวลาคุณยายเจ็บป่วย
เพื่อนบ้านที่ชื่อนางโสภาเป็นคนพาไปหาหมอ
และเข้ามาดูแลสุขภาพให้กับคุณยาย
แต่ตอนนี้คุณยายชราภาพมากแล้ว

มีเพียงเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุเดือนละประมาณ หนึ่งพัน บาท

ก็เลยอยากจะวิงวอนขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญอย่างแรก
ให้ช่วยซ่อมแซมบ้านพักให้กับคุณยายใหม่

ฟังเจ้าของที่ดินหน่อยค่ะ สองหรือสามพอดีแกก็มาขอเนี่ยที่หมอสุบินเนี่ยอยู่ พอดีอยู่ไปอยู่มากันเลยเอ้า
ก็เป็นลูกหลานทั้งนี้เนาะ ก็เป็น พี่น้องทั้ง เป็นพี่น้องทั้งแม่ยายนะเป็นน้องน้องสาวแม่ยายนั่นแหละ ที่แรกแกมาขออยู่กันแล้วตอนนั้นอยู่ที่เขาก็อยู่เลยให้มาอยู่นี่คอกงัวเก่านี่เลย ครับ

คืออยากจะให้ลูกทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่
กลับมาเยี่ยมคุณยายบ้างสักครั้ง
ก่อนที่คุณยายจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
ผู้สูงอายุเป็นแบบนี้ทุกท่านจริงนะครับ
เพราะว่าผมจัดรายการรถปลดทุกข์ไงคุณ
แล้วก็เคสของผู้สูงอายุ

บอกว่าสิ่งสุดท้ายที่อยากจะได้ที่สุดในชีวิตก็คือ
ขอให้ลูกหลานกลับมาหาบ้าง
แล้วก็คุณตาคุณยายเวลาให้สัมภาษณ์ร้องไห้ทุกท่าน

อยากจะช่วยเหลือคุณยายในเรื่องของทรัพย์ต่าง

หมายเลขโทรศัพท์และเลขบัญชี
ที่จะช่วยเหลือคุณยายขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วค่ะ

คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ทางรายการรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีเนี่ย

ที่ทีมงานต้องปฏิบัติการต่อเนี่ย
ก็คือไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ว่ามีหน่วยงานไหนจะมาดูแลด้านไหนได้บ้าง

สองเรื่องของที่อยู่อาศัย

บางทีก็จะมีเงินเข้ามาแล้วก็สร้างบ้านให้เลย

เดี๋ยวเราจะช่วยกันในการประสาน